ที่สงขลาเนี่ยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับแต่ว่านำมาซึ่งความเศร้าสลดครับ
เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตถึงสองศพนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นที่ผ่านมาครับกู้ภัยกับชาวบ้านต้องไปช่วยกัน
นี่ฮะรถนี่ตกลงไปในคลองเลย คือพอไปดึงรถลากรถขึ้นมาเนี่ย
ค่ะมีคนอยู่ในรถสองคนเสียชีวิตทั้งคู่นะฮะ
ที่นี่คือคลองตูหยงครับท่านผู้ชมครับ
คลองนี้ลึกห้าเมตรกว่ารถคันนี้พุ่งตกลงไป ใช้เวลาสองชั่วโมง
ทะเบียนกไก่คควายหนึ่งเก้าสองเบตง สภาพนี้พังเสียหายหมดทั้งคันนะครับ
ในรถเนี่ยมีผู้ติดอยู่ด้านในสองคนซึ่งเสียชีวิตทั้งคู่นะครับ
คือในโอมธรรมศูนย์อายุสามสิบเอ็ดปีที่เป็นคนขับ
คนที่นั่งมาด้วยนางสาวนิตยาไตรระเบียบอายุห้าสิบสี่ปี
ทั้งสองเป็นชาวตำบลตาเนาะปูเต๊ะอำเภอบรรนังสตาจังหวัดยาลา
แล้วก็มีพวกบัตรประชาชนนะฮะของผู้ที่เสียชีวิต
แล้วก็เอกสารต่างของทั้งสองคนเนี่ยตกอยู่ในรถนะครับ

ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่ารถยนต์คันนี้เนี่ย
ที่เห็นคือขับมาด้วยความเร็วจากเส้นทางหาดใหญ่มุ่งหน้าจะไปจังหวัดปัตตานี
มาถึงจุดเกิดเหตุเสียหลัก พุ่งไปชนที่กั้นขอบทาง ตรงริมถนน
แล้วก็ไปชนแพะของชาวบ้านแถวนั้นด้วย ก่อนที่รถเนี่ยจะเหินตกลงไปในคลอง
แล้วก็พลิกคว่ำจมหายไปทั้งคัน ชาวบ้านก็รีบโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้านะครับ
แล้วตอนนั้นก็เอาเรือหางยาวเนี่ยออกกันไปสี่ห้าลำ
เพื่อพยายามจะไปถึงรถจะได้ช่วยคนในรถเพื่อจะช่วยชีวิต
นี่ฮะแพะที่ถูกชนเข้าไป นะฮะสุดท้ายเนี่ยช่วยไม่ทันจริงครับ
นั่งอยู่ตรงนั้นที่หม้อตั้งอยู่นั้นแล้วก็ได้ยินเสียงมาจากจากฝั่งนู้นก่อนด้วย
เสียงดังมากเลยแล้วก็รถเห็นรถไหลมาเลยแล้วก็มาชนนั่นแหละ
ต้นมะขาม ต้นมะขามแล้วก็ตกน้ำ
ยะล้อนั้นฉีกแล้วก็กันชนหน้าฉีกไปเลยแล้วก็รถกระเด็นเลยทั้งทั้งกันชนล้อ ทีเดียว
ตอนนั้นเราตกใจไหมตกใจไหม
ตกใจโทรหนึ่งหกหกเก้าบอกไม่ถูกเลยลง
แต่เราเป็นคนโทรแจ้งเองว่าเห็นต่อหน้าต่อตาเลยใช่ไหม
แต่ว่าเด็กแถวนี้ช่วยลงไปงม ปากัดกันช่วยเลยแต่ว่ามัน มันก็ไม่สั้นอะนะ
ไม่ทันนะอ๋อมีชาวบ้านลงไปช่วยแล้วใช่ไหมครับ
ไปช่วยแล้ววินาทีแรกเลยเพราะว่าเราขอขอคนเด็กข้างบ้านนั้นเดินมาพอดีขอ
ให้ไปลงช่วยเอาเรือไปเลยครับแต่ว่ามันไม่ทัน

คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงไปที่พื้นที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะถนนเส้นนี้สภาพจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
เป็นเส้นทางตรงติดกับคลองตุยงนะฮะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นทางลาดคอนกรีตลงไปในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของชาวบ้าน

แถวนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดนะครับส่วนใหญ่เป็นบ้านที่อยู่ในสวนนะครับ
ยังมีร่องรอยของรถที่พุ่งเสียหลักตกลงไปนะครับ
มีร่องรอยเฉียวชนอยู่ตรงต้นมะขามด้วย
มีรองเท้าของชายที่เสียชีวิตกับเศษชิ้นส่วนรถเนี่ยยังตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
นี่ฮะ ตรงนี้นะครับ
ได้คุยกับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่ารถคันนี้ น่าจะวิ่งมาสัก หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ตอนเสียหลักเนี่ยคือพุ่งเหินเลย แล้วตกลงไปในคลองเสียงดังมากตอนนั้น
ซึ่งจุดนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมากชาวบ้านบอกว่าเสียชีวิตมาแล้วสิบกว่าศพนะฮะ ค่ะ
แบบลักษณะตกคลองแบบนี้นะครับ
ก็เลยเชื่อว่าอาจจะมีอาถรรพ์หรือเปล่า
คือชาวบ้านแถวนี้จะเรียกว่าเป็นที่กินคน
ปุ๊บลงน้ำเลย ประจำ ประจำไหม อ๋อกี่ศพแล้วคะ เกือบยี่
แล้ว สะพานตุยง มัน เขาเรียกว่าอะไรครับ จบแล้ว เขาเรียกสะพานกินคนเหรอ แต่ว่าไม่ว่าสะพานกินคนแต่ว่ามัน

พี่
คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับแรมโบเทพาแรมโบเทพานี่เป็นฉายานะฮะนี่ฮะ
พี่แรมโบเทพาชื่อจริงคือพัชละพล อายุห้าสิบห้าปีนะครับ
พี่แลมโบเทพาเนี่ยเป็นคนดำน้ำลงไปแล้วเอาเชือกเนี่ยผูกกับรถนะเพื่อเกี่ยวกับสลิงแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยยกขึ้นมานะฮะนี่ฮะ
พี่เขาบอกตอนที่ผมดำลงไปเนี่ยไปถึงตัวรถเนี่ยก็เจอคนขับกับผู้โดยสารตอนนั้นก็หมดสติกันหมดแล้ว
ยังอยู่ที่เบาะคนขับกับเบาะนั่งผู้โดยสารข้างคนขับคาดเข็มขัดนิรภัยอยู่
ก็เข้าไปไปปลดเข็มขัดนิรภัยแล้วก็ ดึงร่างสองคนขึ้นมาให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยกันลากขึ้นมา
ก่อนจะลากรถขึ้นมานะครับ ตอนนั้นก็มีบาดเจ็บแผลที่ศีรษะกัน แล้วคาดว่าจะช็อกจะน็อกหมดสติด้วยจมน้ำด้วย
ถามว่าเรื่องนี้มันเกิดจากอะไรเนี่ยส่วนตัวของพี่แรมโบเทพาบอกว่ามันก็เป็นเรื่องของความประมาทหรือว่าอุบัติเหตุนั่นแหละ
ส่วนเรื่องอาถรรพ์ของที่ตรงนี้ว่าเป็นที่กินคนเสียชีวิตกันบ่อยเนี่ย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อ แต่ถามว่าพี่แรมโบ้เทพาพี่เชื่อไหม ค่ะ
พี่เขาบอกว่า ผมก็เคยเจออะไรแปลกๆอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามากู้ศพ มางมรถหรือว่าช่วยคนที่ตกน้ำจมน้ำตรงนี้เป็นสิบศพแล้ว
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยเคยมีชาวบ้านคนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว ทักว่าได้ยินเสียงคล้ายคนเอาอะไรมากรีดถนนเสียงดังแบบแกรกแกรก สงสัยจะได้เก็บศพอีกแน่นะยังคิดอยู่ในใจ
หลังจากนั้นไม่นานมีเหตุเกิดขึ้นจริงๆแล้วเคยฝันว่ามีคนมากระซิบที่หู บอกว่าพรุ่งนี้ภรรยาเขาจะคลอดลูก ซึ่งเช้าเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ

เพราะนี่ผมมาอยู่นี่สามห้าปีผมเอานี่ประมาณสักสิบกว่าศพได้มั้ง อ่า
ท่านผู้ชมครับก็อย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
มีแพ้ตัวหนึ่งค่ะถูกชนด้วยตอนที่รถพุ่งชนเหล็กกั้นขอบทางเนี่ยฮะ
คือหลายคนบอกเห็นสภาพตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะรอด
นี่ตอนนี้นี่ฮะเขาก็ทายาไว้ให้นะ
นี่ครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นชาวบ้านในจุดเกิดเหตุ
ชื่อว่านายแบลีเนี่ยเป็นเจ้าของบอกว่าแพ้ตัวนี้อายุสี่เดือนนะครับ
ก็ถูกรถเก่งชนนี่แหละทีแรกยังคิดว่าไม่รอดนะ
เพราะว่าแพ้เนี่ยเดินกินย่าอยู่นะ
ตอนนั้นถูกชนเข้าไปก็ไปนอนนิ่งอยู่โคนต้นมะขาม
เขาด้านขวานี่หักเลือดออกจมูกออกปากแบบลักษณะแบบเกือบตายอะ ค่ะ
เขาเลยท่องคาถานะเป็นคาถาทางศาสนาอิสลาม
เป็นการช่วยคนกับสัตว์ที่บาดเจ็บเนี่ยกระดูกหักหายเจ็บอะไรประมาณอย่างนี้
อันนี้พี่เขาบอกนะฮะท่องเสร็จปุ๊บปรากฏว่าแพะที่นอนเนี่ย
พี่ก็บอกมันลุกขึ้นเดินแบบเหมือนมีปฏิหารเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูหน่อยนะครับ
เห็น รถลงจะจะลงวิ่งมาลงในคลองใช่ไหม
ได้ยินผู้หญิงกรี๊ดกรี๊ดดังที่สุดเลย

แล้วก็แพะนี่กระเด็นแบบนี้เลย

ซึ่งเป็นน้องสาวของเธอเนี่ยก็คือขับรถให้น้าเนี่ย
เพื่อไปส่งลูกสาวของนางสาวนิตยาที่จังหวัดชุมพร
จากนั้นก็จะเดินทางกลับที่ยาลานะครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ทางญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุอะไรนะครับก็คิดว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนี่แหละ

แต่ลูกชายก็เคยพูดเป็นลางกับคุณแม่บอกว่ามีเรื่องจะปรึกษาแม่หน่อย
แต่ตอนนั้นแม่ยังไม่ได้คุยอย่างจริงจังเลย
ไม่รู้ลูกชายจะปรึกษาเรื่องอะไรสุดท้ายก็มาเสียชีวิตซะก่อน
ตำรวจสพเทพาบอกว่าจากการสอบถามพยานแวดล้อมยืนยันว่าไม่มีรถคู่กรณีนะครับ
คาดว่าคนขับอาจจะหลับในนะครับแล้วก็เสียหลักก็พุ่งชนเหล็กกั้นขอบทาง แล้วก็ตกลงไปในคลองนะฮะ ค่ะ